ครับ ใช่ สมุนไพรก็คือยาชนิด หนึ่ง
สิ่งที่ทำให้สมุนไพรแตกต่างจากยาทั่วไปก็คือ

ไม่มีการปรับโครงสร้างภายใน

มันเหมือนมันเป็นการปรับ จูนทัศนคติ
แต่เราบอกเขาว่าเราไม่ทำไม่ได้นะ

เหมือนกับว่าแบรนด์เราจะถูกลืม
เรามีของดีทำไมเราถึงไม่บอกให้ผู้บริโภครับทราบ
นั่น เป็นที่มาของการทำ brandingครับ
ยินดีต้อนรับคุณนิชาสมบูรณ์เวชการนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษั
ห้วยอันโอสถจำกัดยินดีต้อนรับสู่รายการนะครับ สวัสดีครับคุณ นิชา วันนี้ขออนุญาตคุณนิชาเรียกว่าคุณหมูแดงนะครับ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเร

นี่คือรุ่นที่สามของอ้วยอันโอสถ
ใช่ค่ะ รุ่นที่ สาม คือย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนี่ย
คุณปู่หมูแดงเนี่ย เป็นหมอแพทย์แผนจีนอืม

เปิดร้านขายยาเล็กๆ อยู่ตรงริมสะพานพุทธ

ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งสมุนไพรไทย

ก็คิดค้นสูตรยาตำรับยาต่างๆ

แล้วก็ยังวางขายมาในปัจจุบันนี้ค่ะ

ใช่แล้วก็ดำเนินต่อมาถึงรุ่นคุณพ่อ
ขยายโรงงานเป็น
โรงงานผลิตยาแผนโบราณอ้วยอโนสถ

แล้วก็เฟื่องฟูดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน

คือเรามีทีมมีน้องชายอีกสองคน ค่ะ
หมูแดงเนี่ยก็จะดูพวกการตลาดเป็นหลัก
ผลิตสินค้าดีๆออกมาให้ผู้บริโภคใช้

ครับ ใช่ สมุนไพรก็คือยาชนิด หนึ่ง
แต่จริงๆ คนมักจะคิดว่าสมุนไพรคือพืชใช่ไหมคะ
แต่สมุนไพรอะจริงๆมันไม่ใช่แค่พืช
ยาจากสมุนไพรคือยาที่ได้จากพืช

แต่ว่าสิ่งที่ทำให้สมุนไพรแตกต่างจากยาทั่วไป

อ๋ อ ไม่มีการปรับโครงสร้าง ภายใน
เพราะฉะนั้นการบริโภคยา
มันมีผลข้างเคียงทุกอย่างอยู่แล้ว
แต่ด้วยความที่ว่ามันมาจากธรรมชาติอะค่ะ

ยาตำรับเมื่อก่อนที่ทั้งกลิ่น

แต่ว่าพอมารุ่นนี้แล้วก็ หนึ่ง แคปซูล

โลกปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปเร็วมากมายครับ
คุณหมูนะมันเปลี่ยนไปมาสำหรับอ้วยอโนสถเนี่ย
ตัวหมูแดงอะหมูแดงให้ความสำคัญกับ
การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการการทำ
เพราะว่าทุกวันนี้ทุกอย่างรอบตัวเรา

ถ้าเราไม่ไม่ไม่ปรับตาม

ถ้าเราไม่เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้
หรือเราไม่ไม่พยายามที่จะเข้าใจเขาอย่างนี้ค่ะ

เราก็ต้องเอ่อพยายามทำความเข้าใจ

เพราะฉะนั้นมันมันหลากหลายมาก
เราต้องเหมือนกับจับกลุ่มแบ่งลูกค้าดีๆ
แล้วเราต้องผลิตข้อมูลที่เราจะสื่อสารกับคนกลุ่มนั้นนะคะ

มันเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ยาก
สำหรับ การตลาดยุคนี้นะคะ
โอเอโอสถจับกลุ่มเป้าหมายของวัยรุ่นนะ

ใช่เพิ่งออกมาเลยค่ะสามอาทิตย์ เหรอ

เป็นเพลงที่แปลงมาจากสิงโตนำโชคถูกไหม

แต่เราก็เหมือนกับคิดขึ้นมา
แล้วก็อยากทำเป็นอะไรที่ทำให้คนจำ

เราก็คุยกับคุณสิงโตนำโชคว่า

จนอยากร้อง ห้องดังๆข้างในว่า
โดดีดงลาดีโดดีดงละมุนไพรไทยจงละมงลงมงลงเด่นโดดีดง
ละมาเร็วหน้ามนละอวยอันเชิญมงมงลงมงลง
เพราะว่าเราเชื่อว่ามันเข้าถึงในกลุ่ม
ทั่วไปแล้วเพลงเนี่ยก็ ร้อยสามสิบ กว่าล้านวิว

ไปตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ให้คนจำเรา

นะครับ ค่ะ เจ็ดสิบ

คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ทำงาน หนักมากอืม

บางทีหกโมงครึ่งเนี่ยเดินตรวจออฟฟิศละ
เพราะฉะนั้นเราได้ความเหมือนกับ
เวลาเราอยากได้เราทำอะไรให้สำเร็จอะ

แล้วก็เขาจะเหมือนกับหมูดังว่า
มันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราผูกพันกับธุรกิจ

เพราะฉะนั้น คุณพ่อไม่เคยสอนงานอืม

อันนี้ค่ะก็หมูแดงว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
ที่ที่ทำให้เราซึมซาบมา

มันเหมือนมันเป็นการปรับจูนทัศนคติ

มันจะเชื่อได้ไหมหรือยัง ไงอย่างเงี้ยค่ะ อา

หมูแดงว่ามันมันใช้หลาย ๆ อย่าง

ผลของงานเนี่ยมันก็จะสื่อออกมา

เหมือนกับว่าแบรนด์เราจะถูกลืม
เรามีของดีทำไมเราถึงไม่บอกให้

ก็เลยค่อยๆค่อยๆทำกันมาเรื่อยๆค่ะ

ผมอยากจะถามคุณหมูแดงนะครับ ค่ะ

สะอาดและปลอดภัย ค่ะ อ่

ตั้งแต่สมสมัยรุ่นคุณ ปู่ที่ตั้งมา ครับอื

ใช้กับทุกอย่างของเรา

ค่ะ ค่ะ